คุณผู้ชมคะเดี๋ยวลองดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
ที่วัดหนองค้ออำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ
มีคนไปพรมน้ำมนต์ไปรดน้ำมนต์นะคะพี่บุ๊ค
พอโดนน้ำมนต์ไปปุ๊บส่งเสียงกรีดร้องเสียงดังเลย

ศิษย์ลูกหาบอกว่าเหมือนกับเวลาใครมีอะไรไม่ดีในร่างกาย
พอไปได้น้ำมนต์ปุ๊บแล้วส่งเสียงร้องออกมาเนี่ย

มันจะออก อ่ามันจะออกไปจากร่างกายเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ
เจ็บอะ ฉันเจ็บอะค่ะ เปิดประตูเถอะเปิดประตูเลย เจ็บอะ
นี่ค่ะผู้หญิงคนนี้ไปกราบไหว้หลวงปู่ศุกร์ที่วัดหนองคอบ้านค่ายระยอง
พอพระท่านพรมน้ำมนต์เธอก็ส่งเสียงร้องแบบนี้ นี่

มีคนอื่นอีกนะคะพี่บุ๊คไม่ได้แค่มีแค่รายเดียวนะคะ
แล้วอาการจะคล้ายกันเลยเดี๋ยวลองดูค่ะ
นี่ไงคะลูกศิษย์อีกคนก็ เป็นลักษณะคล้ายๆกัน ครับ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับหนึ่งในลูกศิษย์ค่ะ
เขาบอกว่าคือชาวบ้านที่เลื่อมใสก็จะมากราบไหว้มาพรมน้ำมนต์
บางคนที่โดนสิ่งของไม่ดีก็จะส่งเสียงร้องออกมา
พอส่งเสียงร้องออกมาเสร็จก็จะหายเป็นปกติ
คือทุกคนยืนยันว่าหลวงปู่ศุกร์ท่านไม่ได้เป็นพระปราบผีหรืออะไรนะคะ
ท่านจะพรมน้ำมนต์ให้กับทุกคนเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ
เราเลยส่งคุณแซคนัทวินนักข่าวของเราไปที่วัดหนองคอ

แต่วันนี้ท่านไม่อยู่พี่บุ๊คเลยไม่ได้รับน้ำมนต์เลยค่ะ
ท่านไปฝังเข็มที่กรุงเทพก็เลยเจอกับลูกศิษย์
ลูกศิษย์เลยบอกว่าวัตถุมงคลหลวงปู่ศุกร์
ก็จะเด่นในเรื่องพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัย
แต่ที่ดังในโลกโซเชียลคลิปที่ให้ดูค่ะ
คือน้ำมนต์ที่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ครับ

ทั้งหน้าที่การงานโชคลาภครับผมเป็นครับ

พรหน้าที่การงานครับหรือว่า คนตกงานอะไรจะมาขอพรท่าน
แต่ว่าถ้าว่าท่านท่านจะให้พรก็คือหลวงปู่ท่านจะให้พรมน้ำมนต์ให้
ต่อชะตาสะดอกเคาะเสริมดวงหลวงปู่ท่านจะทำให้หมดทีเดียวเลยครับ

คือทางคณะกรรมการวัดก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเพิ่มเติมนะคะ
ว่าปกติแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ
จะมีลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้เป็นจำนวนมากเลยนะคะ ครับ
ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็บอกว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ก็ลูกศิษย์ลูกหาที่มีความเชื่อความศรัทธาก็ไปอยากจะไปพรมน้ำมนต์

มีอาการอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ไม่ได้เจอท่านค่ะ